เคยเอามือไปเขียนข้อความที่กระจกรถของตัวเอง

เออรอล้างอะไรแบบนี้

พอกลับมาถึงบ้านเฮ้ยใครมาเขียนข้างหลังอะ
เขียนว่าล้างได้แล้วกล้วยไหล
มันไม่ใช่คำว่ากล้วยนะคุณผู้ชมลองเดาเอา
เป็นเป็นคอควายแหละแล้วเขาก็เอามือลบออกไปแหละ

แล้วแล้วมาเขียนล้างได้แล้วอะโอเคแต่

งงก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดที่ปั๊ม ค่ะ
พนักงานเด็กปั๊มมาเขียน
มือบอลสิ่งที่เกิดขึ้น
วิ่งรอบรถแปดนาทีเดี๋ยวนี้

เออคนเห็นก็เฮ้ยแก้บนหรือเปล่า

เจ้าของรถทำโทษวิ่งให้ครบแปดนาทีเดี๋ยวนี้
คือเห็นเลยแหละว่าใครเป็นคนเขียน

เขาก็วิ่งไม่รู้กี่รอบนะแต่แปดนาที
นะฮะหนุ่มคนนี้ก็วิ่งไปวิ่งไปนะฮะเออ

ที่มาที่ไปก็ไปถามเจ้าของรถ
คุณทิชานนท์ภูริทัพธนากุลอายุ๓๒

เพราะก็แอบมาเขียนหลังรถไง

พอกลับไปเอ้าทำไมมาเจอข้อความแบบนี้
ก็เลยไปขอที่ปั๊มเขาดูภาพ

ก็เลยลงโทษแบบนั้นครับ

ก็ไม่มีผมก็เลยผมก็เลยโทรกลับไปถาม

ว่าเดี๋ยวเช็คให้ว่าใครเขียน

ส่งคลิปขอโทษน้องเด็กมา

ก็โทรไปถามก่อนว่าใช่ไหมทีนี้เขาก็
หาตัวใช่ไหมใช่สรุปว่าก็มี
น้องเติมน้ำมันก็มายอมรับแล้วเรา
ก็ไปที่ปั๊มก็เรียกมาคุยน้องเขาก็บอกว่า
คึกคะนอง เราก็เลยบอกอ้าวงั้นก็ก็ไม่
จะเอาเรื่องอะไรก็วิ่งรอบรถเลย

จริงก็เหมือนที่พี่เขาบอกว่า
ไม่รู้จะเอาเรื่องไปทำไมแต่ก็คือด้วย
ความที่เด็กที่เขียนเป็นเด็กปั๊มก็อายุ

คึกขนองรู้เท่าไม่ถึงการเอ่อ
เห็นว่ามันเออมันมันน่า
เขียนมั้งก็เลยเขียนไป แต่คำที่เขียนมัน
ก็มันไม่ค่อยสุภาพอะเนอะ เออเขาก็เลยเอ้าก็ ไม่น่ารักไง

กันแปดนาทีดัดนิสัยก็อย่าไป

อะไรแบบนี้แล้วกันอืมนะครับอ่าน้องเขา
คงได้บทเรียนไปเรียบร้อยแล้วอืม